ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์

ความรักคนโสดความรักเป็นหมัน
รักเขาข้างเดียวเพ้อไปเอง
ที่เพิ่งรู้จักให้เผื่อผิดหวังไว้ด้วย
คนที่มีครอบครัวยังไม่ใช่จังหวะดีที่จะมีทายาท
สุขภาพระวังปวดหัวไมเกรนเครียด
เดินทางไกลระวังท้องร่วงท้องเสียระวังลื่นหกล้ม
จะเสียเงินรักษาอาการเจ็บป่วยของคนใกล้ชิด
การเงินคล่องมือมีรายได้จากผลงานเก่าเข้ามา

เรื่องที่ติดขัดคู่รักคู่ครองจะช่วยเหลือเฉพาะหน้า
มีรายจ่ายซ่อมบำรุงอุปกรณ์ที่ชำรุดเสียหาย
การงานเป็นช่วงเวลาที่ต้องทำงานหนัก
เจ้าของกิจการจะได้ขยายร้านเพิ่มสาขาเพิ่มหุ้นส่วน
หรือทีมงานใหม่จะได้งานใหม่งานใหญ่เพิ่มขึ้น
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์